คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นค่ะพอออกไปเที่ยวไปสาดน้ำไม่ได้
เราก็ต้องมีสงการทิพย์ค่ะ

ว่าแต่ละคนเนี่ยเขาจะมีวิธีการเล่นน้ำสงกรานยังไง

เจ้าป่าค่ะพี่ติ๊กเจษฎาพรค่ะ

โอ้โหดูสิคะแค่เห็นแบบนี้สาวหลายคนฟินค่ะนี่ลงลงน้ำก่อนแล้วก็ขึ้นไปเต้นต่อถูกต้องค่ะเนี่ยหล่อทะลุแป้งของจริงนะ
แหม costume ของพี่ติ๊กรวมถึงท่าเต้นเนี่ยจัดเต็มจริงๆนะคะคุณผู้ชมแล้วพี่ติ๊กเนี่ยนะเขาก็เขียนแคปชั่นบอกว่าสงกรานต์เดี๋ยวก็ผ่านไป แต่ติ๊กสงสัยว่าเมื่อไหร่คุณจะผ่านมาโอ้โห ครับเออ

ถูกต้องก็นี่ไงลงน้ำก็ตัวเปียกปะแป้งเปิดเพลงเต้น ดูอีกคนนึงดีกว่าค่ะพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์แม่หญิงลีเจ๊ยาวีนคนดังแห่งเพจวีนนะคะตัวอยู่เมืองทิพย์แต่ดูสิคะ เออ
ครับ คือไม่ตกเทรนด์จริง ๆ ค่ะ โชว์สเต็ปแดนซ์กลางข้าวสารแบบนี้ แล้วก็ชวนชาวเมืองทิพย์เยาวรุ่นทุกคนเนี่ยมาเล่นสงกรานต์ อ่าฮะ

ทีนี้ชาวเน็ตค่ะคุณผู้ชมค่ะ
มาดูกันบ้างว่าเขาเล่นสงกรานทิพย์กันยังไงบ้าง
เมื่อวานเราเอาให้ดูก็มีทั้งทำบรรยากาศในห้องน้ำ

กลางไล่กลางสวนเหรอคะแล้วก็เอาน้ำสาดตัวเองเหรอ

ก็จริงถ้าเป็นสงกรานก็จะดักรอไงคุณ

เอาถังน้ำมาวางไว้แบบนี้ดักรอรถจักรยานยนต์

แต่ทีนี้โอ้หันซ้ายแลขวาไม่มีรถสักคัน

ค่ะสาดน้ำใส่ตัวเองก่อนแล้วก็เอาแป้งปะตัวเองแบบนี้เนี่ยนะคะ

เออ อะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูอีกค่ะ นี่ครับ

ใช่ค่ะคือเขาเล่นอยู่ในจินตนาการเพราะอะไรรู้ไหม

เขาบอกว่าสาดใส่เงาตัวเองค่ะสาดใส่ถนนบ้าง
แล้วก็เต้นสนุกสนานอยู่คนเดียวอันนี้เป็นนุ่มสารคามนะคะ
ธรรมดาจะเรียกจอดจอดจอดจอดจอดขอรถหน่อยเอาไปไป
คราวนี้ไม่มีฮะไม่มีใครมา
เออแต่ว่าเดี๋ยวดูอีกคลิปนึงเขาบอกว่ามีเพื่อนเล่นนะ

นี่ค่ะเต็มที่เลยฉีดฉีดกับใคร

เขาบอกว่าไปเล่นกลางทุ่งแบบนี้
ก็ต้องเล่นกับนี่ค่ะน้องควายกลางทุ่งนา
อฝ่ายงงฉีดอะไรใส่ผมครับนั่นนะฮะแต่งตัวมาจัดเต็มเหมือนกันนะ
แต่เราก็ไม่ได้เล่นน้ำไม่ได้ไปอยู่ในกลุ่มคนจริง
เพราะว่าไม่มีการรวมกลุ่มกันอยู่แล้วนะคะ ครับ